ฝั่งนี้บอกเลยว่าข่าวเมาส์ข่าวลือไปสามบ้านแปดบ้านค่ะไม่ใช่เมาส์ใครที่ไหน
พี่เอสุภาชัยในกรณีที่ว่าซุกเด็กเด็กนี่ไม่ใช่เด็กธรรมดานะจ๊ะ
ระดับพระเอกแถวหน้าไม่รู้ว่าปั้นคนใหม่มาหรือเปล่า
แต่บอกเลยว่าคนนี้ซุกมาจากส่วนตัวในก้นบึ้งของหัวใจเลย
ถ้าเป็นนุ่มหล่อวัยอ้อเนี่ยเราไม่แปลกใจเลยค่ะแต่คนที่เมาส์ก็บอกว่า
ดาราคนที่แอบซุกเนี่ยมีลูกมีเมียแล้วด้วยเอาเอาเข้าไปค่ะ
จริงหรือเปล่าแบบนี้มันผิดลูกบิดผิดเมียเขาหรือเปล่านะเรื่องร้อนขนาดนี้
บันเทิงไทยรัฐก็ต้องลองไปสอบถามนักแสดงหนุ่มพลภูมิพัฒน์ค่ะ
อดีตเด็กปั้นพี่เอถามไปถามมาหนุ่มพลบอกว่าดาราคนนั้นก็เป็นผมนี่เองแหละครับ
พลอธิบายว่าจริงแล้วรู้จักพี่เอมาตั้งสิบสองปีแล้วค่ะ
ระยะหลังเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดแต่พอช่วงโควิดเนี่ยพี่เอเนี่ยอย่างที่รู้กัน
ติ๊กต๊อกไปถ่ายติ๊กต๊อกมาเกิดอุบัติเหตุขาหักค่ะ
พลแล้วก็ครอบครัวก็เลยย้ายมาดูแลพี่เอค่ะอยู่ไปอยู่มาพี่เอก็เลยให้ลูกให้เมีย
อยู่ในบ้านนี้เดียวกันไปเลยละกันแล้วก็บอกด้วยว่าจะพาน้องเลโอลูกชายวัยสามขวบเข้าวงการอีกต่างหาก
เอาเป็นว่าไม่ได้ซุกหนุ่มอ้อนะจ๊ะเอาไปฟังพี่เอหน่อยค่ะ

ช่วงที่ช่วงโควิดครับพี่เอขาหักก็เลยมาอยู่กับมาคอยดูแลพี่เอ
แล้วก็ไม่ได้ย้ายกลับไปแล้วก็มาอยู่ยาวเลยครับ
เราก็ต้องพาลูกพาอะไรมาอยู่ด้วย

ถูกต้องครับออกใช้จ่ายค่าใช้จ่ายหมดเลยครับ
พี่เอเขามีแฟนไงครับคนจะไปอยู่ไหน
ก็กลับบ้านนะครับ
พี่เอมีแฟนหรือยังคะ ไม่ทราบฮะ อันนี้ต้องถามพี่เองอันนี้ต้องถามพี่เอเองอะ เอาเป็นว่าไม่ได้ซุกใคร

เมียมีครอบครัวก็จริงแต่ว่าเป็นคนที่ดูแลพี่เอเป็นเด็กในสังกัดแหละอยู่กันมาตั้งสิบสองปีคุณผู้ชมค่ะ อ่างั้นดราม่านี้